ละครในเป็นละครที่มุ่งเน้นศิลปะการร่ายรำเป็นสำคัญ
มีลักษณะการแสดงที่มีขนบนิยมเคร่งครัด มีจุดมุ่งหมายเพื่อศิลปะชั้นสูงของนาฏศิลป์
ไม่แสดงบทตลกขบขัน โดยเฉพาะการนำเรื่องรามเกียรติ์มาใช้ในการแสดงละครใน
ซึ่งจะไม่มีบทเจรจาที่เป็นภาษาตลาด ผู้แสดงละครในก็จะต้องเป็นผู้ที่ได้รับการฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ
สามารถตีบทได้คล่อง เมื่อแสดงก็จะเห็นได้ถึงอิริยาบถแต่ละท่วงท่าที่มีความสง่างาม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน